ช่างตัดผมเจ้าของดีไซน์ทรงผมสุดเท่
ของเหล่าทัพนักเตะช้างศึกในปัจจุบัน

การจะเป็นช่างตัดผมครั้งแรกในชีวิตของผมเนี่ย